ชนบุรีกันหน่อยค่ะถือเป็นเหตุอุกอาจมาก
กลุ่มคนสิบกว่าคนเลยเมามาจากไหนไม่รู้แหละ
ทำทีเหมือนไปร้านยาดองไม่รู้ตอนแรกนึกว่าจะไปต่อกัน
เปล่าเลยค่ะไปหาเรื่องร้านยาดองกระหน่ำปืนยิงรัวไม่รู้กี่นัดนะคะ
คนเนี่ยวิ่งหนีแตกตื่นกันอลละหมานไปหมดเลย
คุณผู้ชมดูวงกลมสีแดงแดงที่เราวงไว้ให้ดูนะเนี่ยค่ะ
ร้านขายยาดองชื่อร้านขาเลาะอยู่อำเภอพานทองค่ะ
มากันสิบกว่าคนขี่รถซ้อนสองมากันห้าคัน
จอดไว้ที่หน้าร้านแล้วก็เดินเข้ามาตะโกนโวยวายหาเรื่อง
แล้วก็เอาปืนยิงรัวไปสามนัดในร้านจากนั้นก็หลบหนีไป
พอตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบภายในร้าน
มีข้าวของกระจัดกระจายเศษขวดเหล้าก็แตกเก้าอี้ก็หัก
หน้าร้านมีรถกระบะที่จอดอยู่มีรอยกระสุนยิงเข้าที่ฝากระโปรง
ได้รับความเสียหายนะคะสอบถามนางสาวสมฤดีผิวเนียน
ผู้จัดการร้านเนี่ยก็เล่าบอกว่าคนร้ายมากันสิบกว่าคนเลย
เมายับมาจากที่อื่นแล้วแล้วก็มาส่งเสียงดังโหกเวกโวยวาย
หาเรื่องทุกคนในร้าน
เขาบอกอยากรู้เหมือนกันตำรวจที่ไหนจะไปจับเขาอ้าวคุณตำรวจจับให้คนเมาดูหน่อยสิ